ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับ
แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นกันด้วยข่าวเศร้า
ที่ได้รับการยืนยันมาจากเสถียรธรรมสถานที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะอย่างที่เราทราบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ว่าแม่ชีสันสนีท่านป่วยด้วยโรคมะเร็งและรักษาอาการป่วยมาอย่างต่อเนื่อง
เป็นการรักษาอาการตามหลักธรรมชาติควบคู่กันไปด้วย
แต่เราได้รับข่าวร้ายจากการแถลงข่าวนะคะออกมาเป็นแถลงการเลยค่ะ
จากมูลนิธิเสถียรธรรมสถานขออนุญาตอ่านแถลงการฉบับที่สองนะคะ
ที่แจ้งว่าจากที่ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุดป่วยเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร
และเข้ารับการรักษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีอาการดีขึ้นในช่วงปีแรก
และตรวจพบก้อนมะเร็งอีกครั้งกลางปี สองพันห้าร้อย
และเข้ารับการรักษาโดยคณะแพทย์อย่างเต็มความสามารถ
วันที่สามธันวาคมปีนี้ค่ะพบว่าอาการไม่ปกติอ่อนเพลียมาก
คณะผู้ดูแลจึงพาท่านเข้ารับการรักษาอีกครั้ง
คณะแพทย์บอกว่าเจอก้อนมะเร็งที่ขยายขนาดและลุกลามมากขึ้นนะคะ
ผู้ดูแลจึงตัดสินใจพาท่านกลับมาที่เสถียรธรรมสถานตามปณิธานของท่าน
ในวันที่หกธันวาคม และสุดท้ายเป็นเรื่องเศร้าค่ะ ครับ
ท่านคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบวันนี้นะคะเจ็ดธันวาคมสองพันห้า
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสิริอายุ หกสิบเอ็ด ปี หนึ่ง เดือน เจ็ด วัน
และนับเป็นสี่สิบเอ็ดพรรษาบนมรรคาแห่งการตื่นซึ่งกำหนดการอื่นๆ
ทางมูลนิธิเสถียรธรรมสถานจะแจ้งให้ทราบในระดับต่อไปนะคะ
ก็ลงวันที่เอาไว้ในวันนี้ค่ะสำหรับแถลงการในฉบับที่สองนี้นะคะ
ซึ่งทางแถลงการของเสถียรธรรมสถานจะใช้คำว่าแม่ชีท่านคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบนะฮะ
เดี๋ยวความเคลื่อนไหวต่างเราติดตามให้อีกครั้งนะครับ